วันนี้ใครได้เฮบ้างคะอวดยั่วหน่อย

ได้เฮ จริงรางวัลเลขท้ายสามตัวสองใบใช่ก็เอามาจากแม่น้ำหนึ่งนั่นแหละ จริงป่ะ

เขาบอกไม่มีมีแต่สามห้าห้าเอาไหมบอกเอา
นี่ไง นี่ไง ค่ะ ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูนะคะสำหรับผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่เท่าไหร่อะสิบหกสิงหาคมนะคะ
คุณผู้ชมโอ้โหหลายคนเมื่อวานนี้ได้เฮนะคะ
โดยเฉพาะผู้กองที่เมืองชาลวันฟาดไปเหนาะสามสิบล้านบาทค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สอง

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพัน

สิ้นเสียงการประกาศรางวัลที่หนึ่งงวดนี้เท่านั้นแหละค่ะ
คุณผู้ชมนะคะร้อยตำรวจเอกวินัยอาสว่างนะคะ
ท่านจะเกษียณอยู่แล้วอีกไม่กี่วันค่ะ
นี่นั่นอะไรคะในมือห้าใบ

นี่ค่ะโอ้กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วพริบตาเลยนะคะ

ถ้าเกิดว่าเอาสลากไปเทียบกับทะเบียนรถว่าเลขมาจากไหน
นั่นแหละค่ะตรงเลยมาจากทะเบียนรถนะคะ
ประกาศชื่ออีกครั้งสำหรับคนดวงเห็ง
สำหรับร้อยตำรวจเอกวินัยอาสว่างนะคะ
เป็นตำรวจกองบังคับการตำรวจภูทรที่พิจิตรค่ะคุณผู้ชม
คือถูกไปห้าใบรับเงินไปสามสิบล้านบาทนะคะ
คุณค่ะในยามที่ตกทุกข์ได้ยาก
ก็มีเรื่องดีถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
คุณเห็นรถคันนี้ไหมเนี่ยรถตู้คันนี้ค่ะ
คือผู้กองบอกว่าพิษโควิดเนี่ยขาดส่งค่างวดหลายเดือนแล้วนะ
หลายเดือนแล้วก็เลยไปบนบานสารกล่าวกับหลวงพ่อเพชร
ก็คือเป็นพระประจำถิ่นเนี่ยนะคะอยู่ในอุโบสถนะคะ
วัดท่าหลวงเป็นพระคู่เมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ
บนบานกับหลวงพ่อเพชรบอกว่าขอให้ถูกรางวัลให้หมดหนี้หมดสิน
และถ้าเกิดถูกรางวัลจะถวายหลวงพ่อหนึ่งล้านบาทได้สามสิบถวายหนึ่งล้าน
ก็เหลือตั้งเยอะยี่สิบเก้าล้านแน่ ก็ซื้อตามเลขทะเบียนรถตู้ ก็ที่จะซื้อนี่ก็คือรถตู้เนี่ย ติดยุคโควิดวิ่งไม่ได้ก็มีคันนี้ยังผ่อนส่งอยู่ ก็ไม่ได้ส่งสองสามงวดแล้วแต่ผ่อนผันไว้ ก็ไป สั่งที่วัดท่าหลวง ขอเลข เจ็ดห้าศูนย์ ห้าใบ แล้วก็เอาหวยเนี่ยยกไหว้หลวงพ่อเพชรครับ ครับ อ๋อ ครับครับ ครับว่าถ้าผมถูกหวยสามสิบล้าน ผมจะทำบุญซ่อมแซมครับ
โบสถ์หลวงพ่อล้านนึงก็โอเคสมความตั้งใจครับเดี๋ยวเคลียร์อะไรเรียบร้อย

มีหนี้มีสินครับมีหนี้มีสินแล้วก็ลูกมีลูกอีกสองคนครับ
แล้วก็ไว้กินหลังเกษียณอีกเพราะว่าเหลืออีกสี่สิบกว่าวันก็เกษียณแล้วครับ
มีลูกสองคนคุณพ่อวินัยรับลูกอีกหนึ่งคนไหมคะรสรินพร้อมค่ะ
กำลังจะพูดเลยชิงตัดหน้าซะก่อนเลย นะคะ
คุณผู้ชมนั่นแหละค่ะเงินที่ได้จะเอาไปทำอะไรเมื่อสักครู่
ผู้กองบอกไปแล้วนะคะทีนี้มาดูอีกคนนึงค่ะ
รางวัลเนี่ยก็จะลดหลั่นกันไปนี่สามสิบล้านคนนี้เท่าไหร่คะสิบสองล้าน
ใบก็ต้องไปโรงพักค่ะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะ
คนที่ดวงดีท่านนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดระยองชื่อว่าป้าจัน
จันชื่อจริงก็คือนางสาวหนูจันทร์อยู่บัวอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นแม่ค้าขายดอกไม้สดสำหรับไหว้พระ
อยู่ที่หน้าตลาดเทพจินดาที่บ้านฉางระยองค่ะ
ถูกปุ๊บปั๊บรับโชคสิบสองล้านบาทนะคะ
จันเล่าว่าตอนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดด้วยว่าจะถูกรางวัลใหญ่นะคะ
ที่ซื้อเพราะชอบเลขห้าศูนย์เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว

หลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็พาลูกชายไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานทันทีนะคะ

เราก็ถามเงินสิบสองล้านป้าจะเอาไปทำอะไร

ปลูกบ้านเพราะขายดอกไม้มากว่ายี่สิบปีแล้วอะ

ให้ดูทำไมเสียใจอยู่ไม่ต้องครับ

วุฒิชัยบัวหลวงอายุสามสิบหกปี
เขาเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางครับนะฮะในอยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองชายภูมิ
กลายเป็นเศรษฐีในช่วงพริบตาเหมือนกันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ฉบับสิบสองล้านต้องเป็นของเขาเขาเล่าบอกว่าระหว่างไปส่งของให้ลูกค้าที่อำเภอจตุรัสครับ
เจอแม่ค้าเร่มาขายลอตเตอรี่จึงช่วยซื้อไว้สองชุดนะครับรวมสี่ฉบับ
ปรากฏว่ามีลอตเตอรี่สองฉบับครับถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาบอกเงินก้อนนี้นะจะเอาไปใช้หนี้ให้แม่โอ้สุดยอดนะครับ
แล้วก็เก็บไว้ทำทุนต่อไปขยับไปที่อุดรธานีครับ
มีเศรษฐีใหม่เหมือนกันคุณภูริพัฒน์ วันทองอายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าของฟาร์มหมูฮะในอำเภอหนองหานเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ฉบับนะครับไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่
สพเมืองอุดรธานีเมื่อวานนี้ฮะแล้วก็เล่าบอกว่าสองปีมานี้นะ
ทะเบียนกไก่ออ่างเจ็ดสองห้าศูนย์ ซึ่งที่ผ่านมาครับนะฮะไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลย
ถูกก็ถูกสองตัวสามตัวอะไรแบบเนี้ยแต่เมื่อหลายวันก่อนนะครับ
เขามาทำธุรกิจในตัวเมืองจึงแวะซื้อลอตเตอรี่
จนถูกรางวัลใหญ่สมใจได้เงินก้อนโตไปสิบสองล้านบาทนะครับ
ซึ่งเงินจำนวนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปใช้หนี้ธนาคารที่เขากู้มาทำฟาร์มหมูตั้งสี่ล้าน
ดีนี่จะได้หมดนะฮะที่เหลือบอกจะเก็บไว้ต่อยอดทำธุรกิจดีใจด้วยจริงครับ
ขยับไปที่ระยองฮะช่างแอร์ในตำนานตอนนี้เนี่ยทะยานขึ้นกลายเป็นเศรษฐีใหม่แล้ว
เพราะว่าไอ้ไข่ให้โชคฮะไอ้ไข่ให้โชคแบบเต็มบูชาไอ้ไข่มานาน
ใครเนี่ยคนที่ร่ำรวยตอนนี้ก็คือพี่ปวิน
ประวิทย์ขอให้ประวิทย์ฮะประวิทย์ฉายวิมลคง
ดูหน้าหน่อยได้ไหมเอาดูของก่อนดูรถดูของก่อน
เพราะว่าประวิทย์เนี่ยแกเป็นช่างแอร์แกโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบสิบสองล้าน
ชัดเจนแบบนี้ประวิทย์บอกบูชาไอ้ไข่ แล้วบูชามานานแล้วก็ไม่คิดว่าจะให้โชคเนี่ย
ร้อนแรงขนาดนี้เดี๋ยวก็จะไปลงบันทึกประจำวัน
แล้วจะฉลองเปล่าไม่ฉลองจะใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ
คนกับภรรยานะนี่คนแรกฮะที่จังหวัดระยองขยับต่อไปอุบลราชธานี
คนดวงเฮงที่นี่สองคนด้วยกันฮะคนแรกเนี่ยเป็นแม่ค้าขายกาแฟ
อยู่ที่วารินอำเภอวารินชำราบก็คือคุณนัทธิกาหวังชมอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ค้าขายกาแฟตอนนี้รวยสิบสองล้านแล้วนี่คนแรกฮะ
อีกคนนึงอย่าเพิ่งไปคนนี้ทำไมอยู่ดีนะ
อยู่ดีมีเงามืดดำพุ่งมาในฝันเลยมึงมึงเลยนะ
ค่ะ ไปซื้อเจ็ดห้าศูนย์ เอาตื่นเลยฮะ โอ้โห
สะดุ้งตื่นมาควานหาเลขเจ็ดห้าศูนย์และเจอ
เงาเงาดำนั่นพุ่งมาหารสลินต่อได้ไหม ถ้าเงาดำว่างเนี่ย
สามคนนี้ที่หน้าจอก็ยังพอมีจะให้ฝันเนี่ย
มาวันไหนก็ได้ จะกลางวันจะกลางคืนเชิญได้เลยเออ
คุณเงาดำ ให้เรียกมึงสองครั้งเลย จะเรียกหนักกว่านี้ก็ได้
ถ้าให้กันอย่างนี้นะถูกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่คือคนแรกแม่ค้ากาแฟที่วารินชำราบอีกคนนึง
คุณป้าวัยหกสิบห้าเป็นชาวบ้านดงบัง
อำเภอดอนมดแดงรับไปอีกหกล้านบาทฮะ
ถ้ากับว่าอุบลราชธานีมีผู้โชคดีสองคนเต็มฮะ
อุบลเมืองดอกบัวมาดูที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะ
กุจจับนี่ก็เหมือนกันค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ
รับเหนาะหกล้านบาทสำหรับคุณธรรมรัฐ
ทวีสุกอายุสี่สิบแปดปีนะคะเขาบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ย
เขามีอาชีพคือทำไร่อ้อยปกติแล้วเนี่ย
ชอบเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่อยู่เป็นประจำนะคะ
ที่ผ่านมาเคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแต่ เราก็ถามงวดนี้
เอาเลขนี้มาจากไหน เนี่ยเลขนี้เอามาจากไหน อ่า
เขาบอกอ๋อฝันเห็นบ้านตัวเองแล้วไงบ้านแล้วไง
ต้องซื้อเลขที่บ้านเลขที่บ้านมีห้าตัวเดียวคุณค่ะ
ฮะเลขที่บ้านมีเลขห้าตัวเดียว ใช่ บ้านเลขที่ห้า เนี่ย
ก็เลยไปหาซื้ออะไรก็ได้ที่มีห้าน่ะเห็นไหมรางวัลเลขเห็นไหม
ข้างหลังอะมีเจ็ดห้าศูนย์เขาบอกว่าเออหาซื้อเจ็ดห้าศูนย์
กับศูนย์ห้าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะคนจะรวยคนจะเห็งเนี่ยคือ
อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงนะคะฝันมุมไหนเหลี่ยมไหนก็ถูกหมดเลยนะคะ
เขาบอกว่าเงินเนี่ยจะไปใช้หนี้แล้วก็แบ่งทำบุญนะคะรวมถึงเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
และลงทุนทำการเกษตรต่อไปค่ะอะส่วนใหญ่เนี้ยก็จะเป็นแถวอีสานใช่ไหม
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งลงไปใต้ใต้ก็มีนะจ๊ะ
ศรีชนนครศรีธรรมราชศรีชนนิวัตเจดีถูกไหม
คนที่เขาดวงดีเขาบอกว่าใช่แน่
อิทธิฤทธิ์ของกุมารไอ้ไข่คุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นกุมารไอ้ไข่นะคะ

คุณมนูลควรเรืองอายุห้าสิบปีแล้วก็ลูกชายชื่อว่าอานนท์
อายุยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศพอดีโชคดีเลยนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวัน

คุณมนูลเล่าบอกว่ามีอาชีพคือรับจ้างขึ้นมะพร้าว
แล้วทุกวันจะพาลิงไปขึ้นมะพร้าวตามสวนมะพร้าวต่าง
เสาร์ที่ผ่านมาซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าเร่เป็นประจำอยู่แล้ว
ตั้งใจจะซื้อเลขทะเบียนรถก็คือเจ็ดศูนย์ห้าแต่มันไม่มีไง
ก็เลยเอาเลขนี้ก็ได้เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่ง

เขาบอกว่าเชื่อเหลือเกินเป็นเพราะว่าบูชาไอ้ไข่ไง

ไปดูคนในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่าว่าใครเขาได้ใครเขาโบ๋บ้าง
ค่ะ โบนี่เป็นคำของพี่พี่อภพรพี่ฮายนะ
แต่เริ่มกันที่คนนี้ก่อนโอ้โหคุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ฮะ
คือลูกเนี่ยได้อวยยศเรียบร้อยเป็นเจ้าพ่อจอมทัพ
คือชื่อจอมทัพเฉยแต่ตอนนี้เป็นเจ้าพ่อแล้ว
เพราะว่าทำแม่ถูกหวยขออภัยฮะถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดแล้ว
ซื้อปีเกิดเจ้าพ่อจอมทัพถูกเลขท้ายสามตัวเลขหนึ่งหกศูนย์แปดฉบับ
แล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวอีกสองฉบับนะฮะเลขสองสาม
ขอบคุณปีเกิดเจ้าพ่อจอมทัพ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ
รวมแล้วเนี่ยคุณอ๋อมรับงวดนี้ไปนะครับเบา
แต่คนที่ดูเหมือนจะเฮงกว่าพี่อ๋อมคือพี่ฮายนะครับ
คุณฮายอาภาพรนครสวรรค์ครับเขาบอกว่า นั่งนับลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลให้ชมกันเลย
พร้อมบอกข้อความบอกว่าไม่โบ๋จ้าไม่โบ๋คือมา
เหรอ งานนี้บอกเลยว่าถูกเยอะถูกหนักด้วย
อะพี่ฮายจ๋าเล่าให้ฟังหน่อยจ้ะ

สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า
ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า

เสียงกระซิบด้วยอะ
แหมรู้สึกหมั่นเขี้ยวพี่หายเหลือเกิน นะครับ

ถูกเลขชุดห้าฉบับทั้งหมดห้าชุดนะฮะ
เป็นเลขท้ายสามตัวหนึ่งหกศูนย์ทั้งหมดสามชุดครับ
เลขหน้าสามตัวหกหกหกถูกหนึ่งฉบับ
เลขหน้าสี่สองหนึ่งอีกหนึ่งฉบับ
รวมแล้วถูกไปทั้งหมดยี่สิบห้าฉบับ
คูณด้วยสี่สิบสี่พันเข้าไปเป็นไงล่ะ

ผมนะฮะแต่มันมีซ้อนอยู่
คือถูกหลายฉบับนะฮะ

แต่ก็อยากจะให้พี่ฮายเนี่ยบอกหน่อยว่า

ระดับพี่ฮายผมว่าน่าจะลงทุนละหลักหมื่น
อย่าสิกลัวว่าจะทะลุไปมากกว่านั้น

คนที่ว่านี้คือคนแรกนะถูกแต่ยังไม่บอก
คนที่สองไม่ถูกแต่อยากบอกฮะ
คนที่สามคือบอกมาแล้วไม่ถูกฮะ
เอาคนแรกก่อนคนแรกพี่สุสุนารีราชศรีมา

ลือกันใหญ่โตถูกสามสิบล้านรางวัลที่หนึ่ง

สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วถูกตอนไหน
ไม่เห็นพี่สุบอกเลยไปดูเฟซบุ๊กก็ยังไม่มี
แต่มีคนตาไวไปย้อนดูเนี่ย
ไอ้ที่อยู่เนี่ยเป็นสิบยี่สิบปึกเนี่ยที่ว่านี้
มีถูกรางวัลเลขท้ายแล้วนะฮะ

ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวพี่สุก็เข้าใจว่า

สุนารีราชศรีมาอีกคนนึง
พ่อน้ำสองมนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่ถูกแต่อยากบอก
อยากบอกว่าอะไรเลขก็ไม่ถูกอย่าเรียกป้านะ
อารมณ์ไม่ดีน่ะคือพ่อน้ำสองเนี่ย

แต่ก็จะออกมาเนี่ยด้วยความเฮฮาแบบนี้
หลายต่อหลายคนบอกว่าวางมือเลยลงจากหลังเสือสักที
มันลงไม่ได้สิอยู่บนหลังเสือแล้ว
แต่อีกท่านหนึ่งแม่น้ำหนึ่งคนนี้บอกแต่ไม่ถูก
ทูบปู่จุดก็ไม่จุดจุดเรียบร้อยแล้วนะ

งานนี้หลุดไปไกลไม่ถึงขั้น
เฉียดคำว่าเฉียดมีไหมเลขแม่น้ำหนึ่งเฉียดไหม ไม่เฉียดด้วย มันไม่มันคนละเล ไม่รู้ว่าปุ้ยก็ปุ้ยถูกจากแม่น้ำหนึ่งอะ
แม่น้ำหนึ่งก็เลยบอกงวดนี้หลุดงวดหน้าเจอกันเด้อแล้วก็มีไอตัวอีโมจิอะขอโทษขอโทษขอโทษแบบ นี้นะฮะนี่คือสามคนดังในวงการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ค่ะ
อย่าเพิ่งละสายตาเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปต่อ